ลูกทรพีฉุนพ่อไม่ให้เงินพาเพื่อนขี้ยากระทืบปางตาย

มันไปพาพวกมากระทืบพ่อครับ
ไม่ได้มั่ว ตายตาย ยังเหรอ ลูกขอเล่นกันง่ายอะ

อืม

ลูกมาด้วยนะครับทำอะไรบ้าง
มันเอาสันมีดอะคุณผู้ชมไอ้สันมีดโค้งอะ นี่ไงเอาออกแล้ว
ตีตีนะครับพอพ่อเขาล้ม
ล้มเตะนั่นเตะเตะกระทืบ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันพุธที่ผ่านมานะ
เกือบจะจะเที่ยงแล้วบ้านหาดทรายมูล
ห้วยเม็กกาลสินครับตำรวจเข้าตรวจสอบคนเจ็บคือนายสุริยา
ป้องปานอายุห้าสิบห้าปีถูกของมีคมฟันที่
หัวไหล่สองแผลใบหน้าบวมปูดครับร่างกายฟกช้ำหลายแห่ง
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลครับล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
หลังจากนั้นพ่อโอ้โหน่วมนะเนี่ยพ่อ ทั้ง ตัว อืม ดูสิ
ตำรวจไปจับตัวได้นะในพานุพงศ์อายุยี่สิบหกปีนะครับ
ลูกชายน่ะแล้วยึดของกลางยาบ้าเม็ดหนึ่ง
และคุมตัวนายมานะชัยชูรัฐอายุยี่สิบหกปี
นะครับเพื่อนลูกที่ลงมือทำร้ายพ่อเนี่ย
มีของกลางคือมีดขอด้ามยาวหนึ่งเล่มนะครับแล้วมีดสั้นอีกหนึ่งเล่ม
แล้วนำตัวไปส่งโรงพัก นายพานุพงศ์สารภาพบอกว่า
ผมมาขอเงินพ่อไปซื้อยานะยาเสพติดนะยาบ้า
แต่ไม่ได้ไงเลยชวนมณชัยเฮ้ยเพื่อน
ขอเงินพ่อไม่ได้ว่ะนะ
ก็ตามมาช่วยขอขอไม่สำเร็จอีกคราวนี้มีปากเสียงกัน
ระหว่างนั้นพ่อก็หยิบนะฮะหยิบมีดมาถือจะป้องกันตัวแหละ
แต่แล้วก็ถูกมานาชัยแย่งมีดไปได้คราวนี้ก็ตกเป็นฝ่ายพ่อล่ะ

แล้วดูสิคือลูกชายยืนดูเท้าเอวยืนดู
พ่อโดนตีพ่อโดนทำร้ายอะ
ไม่รู้จะสัญหาคำอะไรมาเปรียบเปลยนะครับ
ตำรวจแจ้งก็หาร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็บุกลุก
ส่วนลูกชายลูกชายถูกแจ้งข้อหาเพิ่มคือร่วมกันทำร้ายบุพการี
ค่ะและนำตัวทั้งคู่ไปตรวจหาสารเสพติด

จะเหลือ เหรอ ขนาดเนี้ย ไม่ต้องเฉลยเลย เออไม่ต้องเฉลยเลยว่าม่วงไม่ม่วง
ม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชมครับ